คำว่าคิมิโนโตะนี่มันมันมันจะอธิบายว่าอย่างไงดีต้องต้องใช้ตัวช่วยแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะส่งไลน์มาบอกหน่อย
อธิบายให้ฟังหน่อยคำว่าคิมิโนโต้มันแปลว่าอะไรนะคะ แต่ดาวบอกเลยนะว่า ใช้ นี่ไงคะอีโมจินู่นตรงนู้นแหละค่ะ
คือการอธิบายความรู้สึกบางความรู้สึกที่เราพูดออกมาเนี่ยเป็นคำสั้นไม่ได้นะ
แต่อีโมจิช่วยได้ คุณผู้ชมช่วงนี้อีโมจิเกี่ยวกับความเป็นห่วงเดี๋ยวกำลังสร้างอยู่นะ
อีโมจิความเป็นห่วงอยากจะส่งให้คุณผู้ชมมากเลย เพราะว่า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
วิกฤตนะคะอากาศฝนตกทั่วไทยและตกแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเวลา
มืดฟ้ามัวดินอะตรวจสอบเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมก่อนเลยนะตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ
ภาคใต้ ฝนมาแล้วและเป็นฝนเป็นลักษณะกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ครอบคลุมลากไปตั้งแต่ทะเลอันดามันขึ้นฝั่งและลงอ่าวไทยไปเลย
ชุมพรจนถึงช่วงภูเก็ตใช่เลยเช้านี้ฝนมาแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะ
ภาคอื่นๆภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกก็จะตกตามมานะ
แต่ฝนตกช่วงนี้เกิดจากอะไรลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ช่วงนี้กำลังแรงขึ้น
กำลังแรงขึ้นไม่พอยังคงมีร่องฝนพาดผ่านทางตอนบนของประเทศ
และตรงนู้นค่ะตัวแอลตรงนู้นนะคะ พายุตาลิม
แหมช่วงนี้กำลังใกล้มากแล้วที่จะพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามก็ส่งผลกระทบทางอ้อม
ทำให้ประเทศไทยฝนตกหนักมากช่วงนี้นะคะเช้านี้เกิดฝนในทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย
หลังจากนั้นก็คือหลังเที่ยงเป็นต้นไปตกทั่วไทยเลยค่ะ
ไม่เว้นพื้นที่ไหนนะคะโดยเฉลี่ยวันนี้ หกสิบถึงร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
หกสิบนี่คืออย่างต่ำนะแปดสิบนี่คือหนักสุดนะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากพื้นที่ลาดเชิงเขา
ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ คลื่นก็ไม่ธรรมดา
วันนี้ขอร้องเลยนะคะห้ามออกจากฝั่งเลยโดยเฉพาะพื้นที่ท่องเที่ยวทะเลอันดามันตรงนี้
ถ้าจุดไหนมีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ สี่เมตรเลยและส่วนอ่าวไทยระยองจันตราด
คลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ต้องดูแลนักท่องเที่ยวนะอย่าเพิ่งให้เขาออกไปดำน้ำทำอะไรต่างนะ
ไม่เอาอันตรายนะคะเอามาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของพายุตาลิมกันหน่อย
หมุนติ้วติ้วเลยกำลังจะพัดขึ้นที่บริเวณเกาะไหลำและหลังจากนั้น
จะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามต่อไป ประมาณวันพรุ่งนี้นะคะ
ลักษณะแบบนี้แหละเขาดึงให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น
ประเทศไทยไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่ถือว่าเป็นผลกระทบทางอ้อม
เตรียมตัวรับมือให้ดีโดยเฉพาะคนเมืองกรุงนะคะเผื่อเวลาการเดินทางด้วย